เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นกับหญิงสาวสองคนนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในธรรมนองเดียวกันก็คือมีชายหนุ่มที่เป็นอดีตแฟน
มาตามง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จก็เลยใช้ปืนยิงจนเสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ
ขณะที่ชายผู้ก่อเหตุทั้งสองเหตุการณ์ก็ใช้ปืนยิงตัวตายตามเสียชีวิตไปหนึ่งยังสาหัสอีกหนึ่งนะครับ
เราไปประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดเผยวินาทีที่นายภัคพงศ์จิตตารมจ่อยิงนางสาวณัชริยาทาประจิต
เสียชีวิตก่อนที่จะเดินไปนั่งลงข้างศพแล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงตัวเองตายตามคนรัก
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นหน้าหอพัก ย่านพุทธมณฑลสายสี่จังหวัดนครปฐม
ก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายมาดักรอขอคืนดี แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคุยด้วย และมีท่าทีเมินเฉย
ทำให้นายพักขพงศ์โมโหนำปืนที่เตรียมไว้ตัดสินปัญหา
ส่วนข้อความสุดท้ายที่นางสาวนัชริยาโพสต์ถึงพ่อและแม่
พร้อมรูปลองสวมชุดครุย เนื่องจากเธอใกล้สำเร็จการศึกษา
และอีกสองเดือนข้างหน้าจะเข้ารับปริญญาบัตรซึ่งเธอเป็นความหวังของครอบครัว
นางจิรพิญญาอินทเสนแม่ของน้องอุ้มแทบใจสลาย
เมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกสาว
ขนาดรับศพเพื่อนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
จังหวัดสุรินทร์เธอขออโหสิกรรมให้กับทุกฝ่าย
เนื่องจากอยากให้ลูกไปสู่สุขติ
ไม่เลยไม่มีไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่มีลางอะไรเลย ด้านครอบครัวของนายภัคพงศ์ผู้ก่อ

ตุ เดินทางมารับศพท่ามกลางความโศกเศร้า พร้อมขอโทษครอบครัวฝ่ายหญิง ไม่คาดคิดว่าจ

คู่คบหากันแต่ไม่ได้รู้เรื่องราวปัญหาของทั้งสองคน
ขณะที่น้องเอิญเหยื่อโศกนาฏกรรมความรักอีกราย
เสียชีวิตลงแล้วหลังถูกแฟนนุ่มนายกัณพร
ใช้อาวุธปืนยิงเข้าร่างถึงสามนัด
ก่อนจะยิงตัวตายตามหวังจบชีวิตไปพร้อมกัน
กลางตลาดมีนบุรีแม้เธอจะยกมือไหว้ขอชีวิตจากฝ่ายชาย
แต่เขายิงเธอซ้ำจนร่างทรุดลงกับพื้น
วันเกิดเหตุมันเป็นเรื่องประจำ
เราไม่ใส่ใจแล้วว่างั้นนะเรามองเห็นแต่ขาเนี่ย
มองเห็นตะขาก็เดินไปเดินมาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้
มาทุกเช้าแทบทุกเช้าเลยมาขอมาง้อคืนดีนะ
ทะเลาะกันบ้างมาล้างมาฉุดกันบ้าง
แต่ในวันที่เขาโดนยิงเราก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะแรงขนาดนั้น
นั่งกินข้าวอยู่ในร้านนี้เองใช่ไหม
เถียงกันไปเถียงกันมาสักสิบนาที
ผู้ชายก็หายเงียบไปประมาณ สองสาม อึดใจ
ตอนนี้เราคิดว่าเออเขากลับไปแล้วก็เหมือนทุกวันนั่นแหละ
พออีกแป๊บได้ยินเสียงปืนดังปั้งแล้วน้องผู้หญิงเขาร้องโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วแฟนแฟนก็โผล่หน้ามาทางนี้มาเรียกว่าพี่ล่าพี่ล่าช่วยหนูด้วย

ความพยายามของง้อคืนดีหลายต่อหลายครั้งของฝ่ายชายที่ไม่สำเร็จ
กลายเป็นความกดดันในการตัดสินใจจบปัญหาด้วยความตาย
หลังทั้งคู่คบกันมานานกว่าปีเศษแต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมคืนดีด้วย
ตัดสินใจออกห่างเพราะถูกทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
แต่ฝ่ายชายกลับคิดว่าเธอนอกใจ
ตำรวจสนมีนบุรียืนยันว่าฝ่ายชายพ้นขีดอันตรายแล้วและรู้สึกตัว
เตรียมดำเนินคดีสองข้อหานัก
โศกนาฏกรรมความรักทั้งสองเหตุการณ์ทำให้ครอบครัวต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
เสียโอกาสในอนาคต ถือเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
การตัดสินปัญหาความรักจากการใช้ความรุนแรงเพียงอารมณ์ชั่ววูบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน